ซึ่งผู้ที่ถูกทำร้ายถึงขั้นสลบแล้วก็บาดเจ็บสาหัส กลุ่มผู้ที่ก่อเหตุมาพบตำรวจแล้วนะครับ
แล้วก็อ้างว่าอีกฝ่ายหาเรื่องเขาก่อน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ได้จับภาพชายคู่หนึ่งลงมาจากรถจักรยานยนต์
และเดินพุ่งเข้าไปหา เรื่องชายสองคน อืม

ฝ่ายที่ถูกหาเรื่องมีเพื่อนมาผสมโรง
และสุดท้ายจบลงที่กลุ่มชายที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
ถูก ลุมจนล้มลงและนอนหมดสติที่บริเวณดังกล่าว ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว
นี่มาแล้วนี่ไง
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวบอกให้ว่าคนไหน เห็น เหมือนกัน

กระทั่งเหตุการณ์สงบลงกลุ่มวัยรุ่นผู้ก่อเหตุทั้งหก
ต่างพากันหลบหนีและชายที่ถูกรุมมารู้สึกตัวอีกที
ก็เจ็บสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาล
สอบถามนายชันชัยเพ็งคล้ายผู้บาดเจ็บจากการถูกกลุ่ม
เขาได้ยอมรับว่ามูลเหตุมาจากการพูดจาท้าทายกัน
และสุดท้ายจบลงที่การถูกท้าต่อยหนึ่งต่อหนึ่งจากคู่กรณี

มันก็บอกว่าตัวตัวได้ก็เอาสิ รออะไรอะ
แรกมันช่องช่องเขาก่อน แล้วมันมาอีกคันหนึ่ง
มันมันไม่ช่องช่องแล้วดิ มันล่มเลย

พันธุ์ตำรวจเอกสมพรพุกหอม
ผู้กำกับการสภ.เมืองสุพรรณบุรีได้ระบุว่า

เข้ามอบตัวในช่วงเวลากลางดึกของวันที่ สิบสาม ธันวาคม สอง

เดิมทีมีการพูดจาท้าทายกันจริง
แต่ฝ่ายที่เริ่มก่อนนั้นคือฝั่งคนเจ็บ
ส่วนการลุมนั้นไม่ใช่การโทรนัดเพื่อนให้มาผสมโรง
แต่กลุ่มที่ตามมาเป็นคนบ้านเดียวกับตน
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
และทุกครั้งที่มีการมาเที่ยวที่นี่
ก็จะมีการนัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้
เพื่อเดินทางกลับบ้านพร้อมๆกัน
กลุ่มที่รุมทำร้ายกันเนี่ยนะครับในคลิป
ก็มามอบตัวทั้งหมด หก คน
ทั้งสองฝั่งเนี่ยให้การไม่ค่อยจะตรง
แต่น่าเชื่อว่าเป็นการอาจจะประเภทว่าอารมณ์ร้อน

ซึ่งมีช่วงหนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกันระหว่างถนน
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยน่าจะเป็นจุดนี้นะครับ
ก็เลยทำให้เข้าใจผิดว่า มันมีการท้าทายกัน
จะเห็นว่าเหตุการณ์นี้ปมเหตุไม่ได้มาจากการคำเมนต์หน้ากัน
เพราะทั้งสองฝ่ายไม่เคยเจอกันหรือรู้จักกันมาก่อน
แต่ผลพ่วงความรุนแรงของเรื่องนี้ทั้งหมด

ผสมกับทั้งสองฝ่ายมีอาการมึนเมา
จึงนำมาสู่เหตุการณ์ในครั้งนี้

เมื่อมีคนเจ็บและคนเจ็บอาการรุนแรง
ตำรวจจึงจำเป็นต้องแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
แก่กลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนจำนวนทั้งสิ้นหกคน
และต้องดูผลการรักษาตัวจากฝั่งคู่กรณี
ว่าจะสามารถแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้อีกหรือไม่
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน